การทำขนมจีนสำหรับคนไทยเชื้อสายมอญจะยังคงใช้เคล็ดลับแบบดั้งเดิม คือการใช้วัตถุดิบจากข้าวเจ้าเป็นวัตถุดิบหลักในการนำมาหมักเป็นแป้ง
ส่วนอุปกรณ์หลักในการทำนั้นก็จะใช้ตามขั้นตอนการทำขนมจีน
ไม่ว่าจะเป็นครกสำหรับตำแป้ง
หม้อต้มสำหรับต้มแป้งที่บีบให้เป็นเส้นขณะที่ต้มให้สุก
อ่างดินสำหรับหมักแป้งและสำหรับใส่น้ำแช่เส้นขนมจีน
เพื่อให้เส้นขนมจีนได้เย็นตัวลงหลังจากที่ต้มสุกแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน